คุณค่ะไปต่อกันที่หนุ่มสุดฮอตคนนี้บ้างดีกว่าค่ะ

แต่เห็นทีนะคะรอบนี้จะดิ้นไม่หลุดแล้วเพราะว่าไฮโซวัยกระต่อค่ะออกมายอมรับเองเลยนะว่า
เรียกว่าคบหากันก็คงไม่ผิดค่ะ
เพราะว่าห่วงความรู้สึกของคุณแม่ค่ะ

เนื่องจากมั่นใจในตัวฝ่ายชายค่ะเอาไปฟังเสียงน้องเอ๋ยหน่อยค่ะ
ศึกษาดูใจกันได้ไหมครับ ก็ อย่างนั้นมั้งคะ แต่ดูเหมือนพี่ อย่างที่ก็ที่พี่เขาบอก เออ เออแต่อย่างพี่ป้อเองเขาก็บอกว่าเราเป็นพี่น้องเนี่ยเราตกลงกันยังไงคะอย่างเราบอกใช้คำว่าศึกษากันอยู่ ก็พี่น้องนะก็พี่น้องจริงๆเขาโตกว่าเราเด็กกว่า พี่น้องเลย คุณแม่ก็จะแบบคิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา เขาก็เลยว่า อืมเดี๋ยวจะแบบมี เหมือนแม่จะไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยพี่ เอ อ เออ
เขารู้จักกับแม่คุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาอาจจะเกรงใจหรือเปล่า
เขาก็ไม่เคยปิดนะเวลาเหมือนกับว่าออกไปไหนก็ไม่ได้แบบ
แอบเจ้าชู้คนหนึ่งก็ ไม่รู้สิหนูว่าผู้ชายทุกคนก็เจ้าชู้หรือเปล่า
คือก่อนหน้านี้ค่ะพี่ป้องออกงานเหมือนกัน
แต่ว่าแทงกั๊กว่าเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น
เพราะว่าเกรงใจครอบครัวของฝ่ายหญิงนะคะ
ทีนี้ฝ่ายหญิงออกมาบอกเองค่ะเดี๋ยวคราวหน้าจะไปถามพี่ป้องซิ
ว่ายังไงอะไรคะพี่คะ อืมเพราะว่า
ถ้าพี่ป้องไม่รับข่าวหน้านะเดี๋ยวเปิดวีดีโอคลิปนี้ให้ดูนะจ๊ะ